สงกรานต์ งานบุญวันนี้ หลังจากออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตไปแล้ว เรื่องราวของเขา
เป็นยังไงกันบ้างพี่กัสเนี่ยดูหล่อขึ้นมากเพราะว่าได้แว่นอันใหม่ มัน
ทำมาจากวัสดุเครื่องบินค่ะ หนูรักทุกคนในครอบครัวมากๆเลยค่ะ รักเทียบเท่าได้กับชีวิตของหนูเลยค่ะ โว้ ทำไมพี่
อโต้ต้องเอาเงินของตัวเองเพื่อซื้อกองดุริยางค์ด้วย ก็อยากให้เพื่อนๆได้เล่นดุริยางค์
กันทั้งวงครับ เสียดายไหมมันเป็นเงินของเรานะเราเป็นคนหามา ไม่เสียดายครับขอให้เพื่อนมีความสุขก็พอแล้วครับ อืม ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
ล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สุขเกษมเปรมปีละขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วย

เอารวยไม่มีเหตุผลรวยกันเข้าไป
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยส
ใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วย
เงินทองละให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวย
ทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกจงโยกโศกจงไกล
อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรี

มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเป็นปีนะขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
แน่นอนนะครับไม่ใช่รายการอื่นนะครับ
วันนี้เปิดรายการมาแปลก แหวก ค่ะ

มาแข่งขันด้วยอยากได้เงินล้านใช่ไหมเนี่ย

อยากได้เหมือนกันแต่ว่าแหมร้องวันนี้
ไม่ได้สตังค์ค่ะอยากให้พร เพราะว่าเนื่องด้วยวันนี้นะคะเป็นปีใหม่ไทยนะคุณป่าเนาะครับ ครับเรานะครับและรายการร้องได้ให้ล้านแล้วก็คุณผู้ชมในห้องส่งก็อยากจะมาอวยมาให้พรมา
ความสุขให้มันสมกับเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ค่ะวันนี้เป็นเทปพิเศษจริง
ใครที่ติดตามอยู่ครั้งที่แล้ว
ถามว่าเอ๊ะแล้วน้องครั้งที่แล้วล่ะ
น้องเบ้นน้องเบ้นไปไหนแล้วไม่ต้องตกใจนะคะ
อยู่ครับวันนี้เราจะพักน้องเบ้นไว้ชั่วคราว

เทปนี้นะครับเราจะเป็นเทปพิเศษ

มอบความสุขให้กับคุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะ
และที่สำคัญก็คือเราจะมาติดตามค่ะ
มาติดตามนะคะชีวิตผู้เข้าแข่งขันในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตว่า
หลังจากออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตไปแล้ว
เรื่องราวของเขาเป็นยังไงกันบ้างวันนี้เราเลยคัดมา
ก็เป็นเด็กนะครับเด็กที่เราดูแล้วว่าเป็นเด็กที่คุณผู้ชมให้ความต้อนรับ
เพราะว่าตอนที่น้องทั้งสองเนี่ยมาออกรายการเราเนี่ยเรตติ้งสูงเป็นพิเศษ
แสดงว่ามีคนสนใจมากเรามาดูซิว่าหลังจากจบจากรายการของเราไปแล้วเนี่ย
ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง

คัดสรรมาแล้วค่ะคุณป่าคนแรกนี่นะคะเป็นน้องกุ๊กกิ๊กค่ะ
ที่เธอตั้งใจตั้งปณิธานไว้ว่าเธอมาในรายการของเราเนี่ยนะคะ
เธออยากจะเอาเงินไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ใช้หนี้
และที่สำคัญเลยอยากเอาไปตัดแว่นให้กับพี่ชาย
รู้สึกว่าจะใส่แว่นอันเก่ามานานหลายปี

ส่วนหลังจากที่เขาจะออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และชีวิตครอบครัวของเขาจะเปลี่ยนไปแบบไหนนั้นคุณผู้ชม

ว่าจะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนค่ะ

หนูเคยไปออกรายการร้องได้ให้ล้าน

ทำให้พี่กัดมองเห็นชัดขึ้นมากๆเลยค่ะ มันเป็นแว่นที่กรอบ
ทำมาจากวัสดุเครื่องบินค่ะ แล้วพอพี่กัดได้แว่นนะคะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ พี่กัดก็
เดินมองรอบๆค่ะหนูถามว่าเห็นชัดขึ้นไหมพี่กัสบอกว่า ครับ พี่กัสน้องรักพี่กัสนะ ชอบเปล่าแว่นใหม่อะ พี่กัสบอกว่าชอบค่ะและหนูก็ได้ใช้หนี้ให้ ชอบครับ
ครอบครัวของหนูก็ขอขอบคุณ
รายการร้องได้ให้ล้านมากๆเลยนะคะ
ที่ทำให้ชีวิตของครอบครัวหนูดีขึ้นมากเลยค่ะ
และทำให้มีความสุขขึ้นมากๆเลยค่ะ

บ๊ายบาย
มาแล้วคุณผู้ชมคงจำกันได้แล้วนะครับ

ตั้งแต่ออกทีวีไปครั้งนั้น จนมาถึงปัจจุบันเราไม่ได้เจอกันนานเท่าไหร่แล้วคะ

กี่เดือนคะสักหกเดือนได้ไหม

วันนี้มากับใครกันบ้างครับน้องกุ๊กกิ๊ก
มากับพ่อเน่ง พี่การ์ดแม่สีแล้วก็น้องสาค่ะ

คุณพ่อเน่งนะครับคุณแม่ศรีแล้วก็พี่ชายนะครับพี่กัสนะครับแล้วก็น้องสา
กัสเนี่ยดูหล่อขึ้นมากเพราะว่าได้แว่นอันใหม่

สะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ แว่นอันนี้มันพิเศษยังไงบ้างคะ อืม ก็มันทำมาจากวัสดุเครื่องบินค่ะโว้ว อัน นี้มันก็จะ คงทน ค่ะ ค่ะ กุ๊กกิ๊กว่าพี่กั๊ตได้แว่นจากกุ๊กกิ๊กไปแล้วใส่แล้วพี่กั โอ้ ก็น่าจะมีมีความเบา อ่าเบาแล้วก็แข็งแรง นะใช่ไหม
มีความสุขไหม มีความสุขมากๆเลยค่ะ ว่าพี่กัตเนี่ยเล่นคอมทั้งวันเลยค่ะ รู้ได้ไงอะ อันนี้ก็คือเงินรางวัล
นะที่เป็นความภาคภูมิใจของกุ๊กกิ๊กแต่ว่าก่อนที่จะได้เงินรางวัลไปไปดูตัวเองในทีวี แล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เป็นไง ก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ เห็นตัวเองในทีวีแล้วเป็นไงเรา เราตัวเล็กไหมเราน่ารัก เราดูน่ารักไหม น่ารักค่ะ ตอนที่เทป on air ได้ชวนเพื่อนๆชวนคุณครู
คนแถวบ้านมาดูไหมบอกว่าเนี่ยหนู on air หนูออกทีวีวันนี้ค่ะดูหนูกันนะคะได้ชวนไหม อืมแล้วเวลาคนเขาดูไปแล้วเขาบอกว่าไงมั่ง ได้ชวนค่ะ กุ๊กกิ๊กเก่งจังเลยกตัญญูดูแล้วมีความสุขค่ะ นี่นะฮะก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆคนอื่นๆ
คราวที่แล้วนะครับได้ไปหกหมื่นบาท ก็แสดงว่าร้องไปได้ทั้งหมดสี่เพลง ค่ะ
เอาไปทำอะไรบ้าง ก็ซื้อแว่นตาให้พี่กัสใหม่แล้วก็ใช้หนี้ให้แม่
แล้วก็ภาษาไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่ต์พุงแตกเลยค่ะ
วันที่กุ๊กกิ๊กไปซื้อแว่นให้พี่กัสแล้วก็เอาแว่นกลับไปให้วันแรก
พี่กัสรู้สึกยังไงบ้าง ก็หนูก็เอาแว่นใส่ให้พี่กัสค่ะ
พี่เกดก็จับจับแล้วก็มองดูรอบๆอย่างนี้ค่ะ ยิ้มค่ะ อืมแล้วดูแล้วยิ้มไหมคะ
แสดงว่าพี่กัสมีความสุขพี่กัสชอบก็ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
เขาใส่อันนี้มาตลอดเลยไหมคะ ใส่อันนี้มาตลอดเลยค่ะ
พี่กัสครับ แว่นอันใหม่นี้ชอบไหมครับ เหรอครับ ครับ ชอบครับ
แล้วมันดียังไงครับมันดียังไงมันชัดขึ้นไหมครับ ชัดครับ
แล้วมันเบาไหมเบาไหมเบาครับ ใส่แล้วมีความสุขไหมคะพี่กัส
มีครับ แล้วอย่างนี้กุ๊กกิ๊กทำให้พี่กัสรักกุ๊กกิ๊กไหมคะ
รักครับ น่ารัก
อ้าว อันนี้ก็มา น้องสา เห็นในภาพเรื่องราวชีวิตเมื่อกี้นี้
ก็เห็นว่าสาก็ได้ตุ๊กตาด้วยตุ๊กตานี้ได้มาจากไหนคะกุ๊กกิ๊ก
ได้จากพี่ใจดีส่งมาให้สาค่ะ ค่ะส่งมาเยอะเลยไหมคะ
ก็สิบสองตัวค่ะ สิบสองตัวเนี่ยเขาส่งมาทีเดียวหรือว่าสิบสองคน
ส่งมาคนละตัวหรือว่ายังไง ส่งมาทีเดียวค่ะ พอเปิดดูปุ๊บ
พอเห็นว่าเป็นตุ๊กตาของสาสาดีใจไหม พอเปิดออกมาปุ๊บ ดีครับ
เห็นตุ๊กตาในนั้นทั้งหมดกี่ตัว ไม่รู้ สามไม่รู้ค่ะ
ใส่หยิบออกมานะ อันนี้ของเขา อันนี้ก็ของเขา อันนี้ก็ของเขา
อ้าวไม่มีของกุ๊กกิ๊กเลยเหรอ กุ๊กกิ๊กโกหกอะ
แล้วเอาแล้วยัง ไงกัน ยังไงเรื่อง จริงมันเป็นยังไงไหนเล่าสิ
กุ๊กกิ๊กโกหกว่ากุ๊กกิ๊กส่งมาให้แล้วก็เอาตุ๊กตาไปสองตัว
เดี๋ยวนะกุ๊กกิ๊กทำไมเรามีเลขเก๊อย่างนั้นคะ
อธิบายมาซิจริงหรือเปล่าอย่างที่สาพูด
จริงไหม จริง ก็
หนูเขาส่งมาให้ที่โรงพักพ่อ พ่อเอามาให้หนูที่บ้านค่ะ
แล้วหนูก็บอกสาว่าสาอันเนี้ยเขาซื้อมาให้เอง
ทีแรกทีแรกสาก็ไม่ยอมแบ่งหนูค่ะหนูก็เลยบอกว่า
ทีหลังเขาจะไม่ซื้อให้เองละแบกเข้ามาเลยสองตัว
สาก็เลยแบบยอมจำนวนเพราะว่าคิดว่ากุ๊กกิ๊กเป็นคนซื้อให้
ก็เลยแบ่งมาสองตัวสามีความสุขไหมคะได้ตุ๊กตาเพิ่ม

พี่กัสก็ได้แว่นสาก็ได้ตุ๊กตาแล้วกุ๊กกิ๊กก็ได้อะไร
ได้ความสุขค่ะที่เห็นคนในครอบครัวมีความสุขแล้วต้องมีต้อง
ตอบได้ดีจริงได้ความสุขที่เราเป็นคนให้
และเห็นคนในครอบครัวมีความสุข แล้ว มีอะไรที่อยากจะบอกกับคนในครอบครัวไหมคะ?
ก็ หนูรักทุกคนในครอบครัวมาก ๆ เลยค่ะ รักเทียบเท่าได้กับชีวิตของหนูเลยค่ะ
คุณพ่อเน่ง ลูกสาวน่ารักนะคะ ได้ยินลูกสาวพูดอย่างนี้แล้วคุณพ่อเหน่งรู้สึกยังไงบ้าง?

ในความน่ารักและกระตันยูของของ

ค่ะภูมิใจ ไปไหนเขาก็
มีลูกสาวเก่ง
ภูมิใจมาก จริงแล้ว

ของลูกอันนี้สำคัญกว่าสิ่ง

นะ ลูกก็ได้มาทำหน้าที่อย่าง
เต็มที่เลยด้วยเด็กตัวเล็กเอง

อยู่แล้วและนี่ทำได้สำเร็จด้วยและ

ของประเทศไทยเดี๋ยวก่อนที่จะให้น้อง
กุ๊กกิ๊กอวยพรอยากจะให้น้องสาน้องสา

เนาะ ขอบคุณพี่ที่ส่ง

หนูชอบไหมบอกพี่เข้าไป ชอบค่ะ

ก็โกรธด้วย นี่ก็คือความ

วันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาว

ครัวด้วยก็อยากจะให้น้องกุ๊กกิ๊ก

เป็นตัวแทนของคนไทย ค่ะ

ชมรายการเราอยู่ ก็ขอขอบ

ที่เอ็นดูหนูค่ะ แล้วก็ขอ
ให้ทุกคนนะคะมีความสุข
มากๆร่ำรวยเงินทองไหลมา
เทมามากๆนะคะ มีความ

ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ

ดีที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหา
ก็อย่าลืมสมัครเข้ามาในรายการของเรา

จะไม่ให้ร้องเพลงเลยเหรอคะเราก็คิดถึง

ไม่ไหวค่ะ โอ๊ย
กุ๊กกิ๊กไหวที่กี่เพลงคะหนึ่งเพลงค่ะ หนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงพวกเราโอเคไหม
ถ้าโอเคปรบมือ
ก่อน เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะ

เพราะกับน้องที่น่ารักคนนี้นะครับน้อง

จะได้ฟังเสียงที่ไพร้อของกุ๊กกิ๊กแล้วนะคะ
เป๊กยังมีผู้เข้าแข่งขันนะคะที่

ชีวิตของน้องออโต้ก็เปลี่ยนไป
ในทิศทางที่ที่เป็นยังไง

ความน่ารักสดใส

ประเทศไทยต่างพากันชื่นชมและเอ็น
ดูช่วงหน้าเรายังมีเสียง

กิ๊กมาฝากกันคาแดนซ์ทุก
คนอย่าเพิ่งไปไหนเตรียมตัวเซิ้งรอกันนะ
ครับ มีผู้ใหญ่ใจดีอยากสนับสนุน
เครื่องดนตรีให้ออโต้ ครับ
ซื้อให้ออโต้คนเดียวเหรอ ให้

ครับ แล้วจริงแล้ว แปดหมื่นครับ

เงินของพี่โต้ที่ได้มา